เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้

โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของความตาย

ยิ่งถ้าเกิดว่าคนที่เรารักน่ะจากเราไปแล้วแล้วก็โอ้โหมันยังมาซึ่งความโศกเศร้า

ทางภาคเหนือนะฮะเขามีพิธีพิธีกรรมหนึ่ง
ที่เหมือนกับทำขึ้นมาเพื่อให้คนที่เป็นกับคนที่ตายเนี่ยตัดขาดแยกออกจากกัน
ให้คนที่ตายไปอย่างสงบส่วนคนที่ยังอยู่จะต้องอยู่อย่างมีความสุข

พิธีกรรมนี้เรียกว่าผ่าจ้านผีหรือตัดสายผัวสายเมียที่จังหวัดพยาว

เอ้ามันทำไมตอนโปรยละยาวกว่าตอนเล่าข่าวอีกคะ

ก็คือที่คุณชนะโปรยไปเขาบอกว่าเป็นพิธีกรรม
ที่ทำเพื่อตัดสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตาย
พอเห็นภาพปุ๊บก็คือตัดปั๊บนี้เลย

เอางี้ได้ไหมคุณผู้ชมบางท่านเผื่อแบบมานั่งดู

นึงแป๊บนึงปุ๊บสบายไปสบาย ไม่ใช่
ตัดผมให้ไปตาบายอะไรอย่างนั้น
แต่จะเล่าให้ฟังว่านี่คือพิธีงานศพของทางภาคเหนือ

เขาเรียกว่าผ่าจ้านผีหรือตัดสายผัวสายเมีย
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นพิธีกรรมที่จัดขึ้นในพื้นที่
บ้านปัวดอยตำบลงิมอำเภอปงจังหวัดพยาว
เป็นพิธีการในการตัดสายสัมพันธ์คู่รัก
ระหว่างคนเป็นกับคนตายให้แยกออกจากกัน
เรื่องของเรื่องนะฮะเขาเชื่อว่าถ้าหากไม่ทำแบบนี้เนี่ย

จะเกิดความอาลัยต่อคนที่เสียไปแล้วจากไปแล้ว
แล้วจะอยู่อย่างไม่เป็นสุขไงล่ะครับ
ทำแบบนี้เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ก็เหมือนกับว่าเป็นการให้กำลังใจด้วยแหละ
เพราะอย่างน้อยคนที่จากไปเขาก็ขอให้เขาเนี่ยขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึง
ไปสู่พบภูมิที่ดีส่วนคนที่อยู่ก็อยู่กับญาติพี่น้อง
อยู่กับคนที่เรารักคนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นไงแล้ว

ใช่แล้วฮะดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณในการรับชม

สี่ศูนย์สองครับ ตัดแล้วนะ โอเคเป็นไงรู้สึก

อ๋อเอาเหรอเห็นชอบไปที่ชอบ

ส่วนใหญ่ก็ไปที่ชอบแต่ชอบที่นี่ไม่ไปที่ไหน